ที่พร้อมเสิร์ฟทั้งเมนูเจและไม่เจ
ที่เหล่านักชิมต่างต้องยกนิ้วให้
กับความอร่อยระดับมิชลิน

จนร้านต้องขยายสาขาไปทั่วกรุงเทพ

สูตรเด็ดกว่าหนึ่งร้อยสามสิบปี

กับร้านเจ๊เกี่ยวอิวกล้วย

ก็ถ้ากินเจวันนึงก็ขายได้ประมาณสาม
ก็ทำรายได้เป็นล้านได้อยู่นะ
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ครับ

รับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

วันนี้ครับพี่เลยพาแฟนเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

เพราะที่นี่ครับเขาโด่งดังในเรื่องของอาหารเจ

แล้วตอนนี้เราอยู่ที่แสนยอดซีฟู้ดสาขาพระรามสาม

ค่ะบรรยากาศที่ดี

ร้านอาหารแสนยอดร้านดังระดับตำนาน
ที่เปิดมานานกว่าหกสิบปี
ชื่อเสียงความอร่อยเนี่ยครับ
เป็นที่เรื่องลือโดยเฉพาะเมนูราดหน้า

สูตรกวางตุ้งแท้ปรุงรสชาติ
และรังสรรคเมนูแบบดั้งเดิม
เพื่อรักษารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
การันตีความอร่อยกับรางวัลมิชลินบิบกูมองสามปีซ้อน

วันนี้เราจะไปทำความรู้จัก
และชิมเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้าน
และยังมีเมนูที่ถูกใจลูกค้าที่ทานเจอีกด้วยล่ะครับ
โอ้โหน้องตองฮะและเราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีครับ อาหารละลานตาเยอะแยะมากค่ะ ครับงงไหมครับว่าอันไหนเจอันไหนไม่เจ อะเริ่มเริ่ม เออ
เริ่มเริ่มที่จริงๆโซนฝั่งนี้จะเป็นเจ ใช่แล้ว อ๋อ ฝั่งนี้ทั้งหมด มีมี
เมนูนะคะวันนี้ ค่ะอะเริ่มเริ่ม ทั้งหมด ห้า เมนูเจนะครับ เริ่มเลยก็จะ

มาเป็นในรูปแบบของเจ นะครับ รสชาตินี้บอกได้เลยว่าอ๋ อครับ
ทานเจแต่อร่อยเหมือนแบบปกติเลย ต่อไป อันนี้อะคะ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

รู้ตัว อะมิชลินแล้วทางนี้ก็ไม่แพ้นะ
อันนี้คงจะไม่เจหรอกครับต้นตำรับเหมือนกัน ใช่ครับ
สำหรับเป็ดย่าง ของเราเป็ดย่างเรา ย่างด้วยถ่านจะหอม เป็ดย่าง
อ่า ย่างด้วยถ่านไม่ไม่ย่างด้วยแก๊สเกินไม่เอานะ เป็ดย่างที่ย่างถ่าน
มันจะมีความหอมที่ต่างกันใช่ไหมคะ ควันมันอะไร
มันจะอบแล้วมันมันจะหอม เหมือนเหมือนรมควัน
พอจินตนาการออกเลยว่าย่างด้วยถ่านมันจะมีความแบบหอม
ทานคู่กับบะหมี่จะจะเข้ากันที่สุด เป็ดย่างกับบะหมี่
แล้วอย่างเป็ดย่างเนี้ยเป็นสูตรต้นตำรับมาจากวังเจ้าเลยไหมคะ?
ต้นตำรับ เป็นต้นตำรับคุณพ่อมาเลยครับ ใช่
หกสิบปีก่อนรสชาติแบบไหนปัจจุบันเหมือนเลย เหมือนเลยครับ
นี่ อันนี้ละกันจากอันนี้เป็น อันไหนดีคะเฮีย
เป็นปลา เนื้อปลาเก๋าต้มเผือก นะฮะ เนื้อปลาเก๋าครับ ใช่แล้วเมนู
โบราณนะเป็นมวย อ่าอันนี้รู้สึกเป็นดูแล้วมันแบบได้บรรยากาศจีน
จีนนะ ใช่ใช่ครับใช่ หาทานยากด้วยนะคะ ครับผมดีกับสุขภาพด้วยนะอ่า
ใช่ไหมสุดท้าย ลูกชิ้นกุ้ง ผัดสองคน
ผักสดแล้วจะบอกว่าลูกชิ้นกุ้งเห็นลูกเบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม
อย่างนี้นะครับไม่ผสมแป้งนะฮะ กุ้ง กุ้งล้วน
ลูกชิ้นกุ้งล้วนที่ทำทำเอง ทำเอง.

พวกไม่เจพอมีเทศกาลเจเราก็ต้องว่า เราก็ต้องรองรับลูกค้าที่มากินเจด้วยครับ เอาจริงๆนะคุยมาตั้งนานแล้ว แล้วก็นั่งดมอาหารมานานมาก ขออนุญาตนะคะ อยากชิมแล้วค่ะ
อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะครับน้องใบตองแหมก็มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับลุยเลยครับน้องใบตอง
อันนี้สารภาพนะแยกไม่ออกเหมือนกันมากมันจะมีกลิ่นความหอม
ก็คือแบบเราใส่ใจแม้ มีกลิ่นกระทะ

ชิมจานเดียวมันไม่หนำใจ
เพราะเมนูเจยอดนิยมของร้านนี้เนี่ยครับ

รสชาติอะยังคงความแบบเข้มข้นนะคะ
หมี่ผักก็จะมีความหอมเหมือนกัน

เห็นแล้วก็น้ำลายสออุ้ย
นั่นก็คือข้าวกระเพราเป็ดเจรสชาติเป็นยังไงจ๊ะน้องใบตอง
จะบอกว่ากลิ่นเป็ดพะโล้อะเหมือนมาก
แล้วความจัดจ้านของผัดกะเพราอะมันเข้มข้น

อีกหนึ่งเมนูที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านแสนยอด
อันนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนเจเลยจริง
รสชาติ รู้สึกสุขภาพดี ตรงๆนะ

ใช่ค่ะ ในบรรดาเมนูเจนี่อันไหนขายดีสุดครับ

ว่าแล้วเชียวผักกระเฉดเจนี่ เด็ดมาก

ต้องหาอะไรที่มันแบบใกล้เคียงเนาะ ถูกแล้วอันนี้มันอร่อยจริงๆแล้วแล้วต้องบอกว่าหมี่กระเฉดจริง
กระเฉดเขาไม่เหนียวนะคะอ่าบางร้านคือกระเฉดคือเหนียวแต่อันเนี้ย
เราเด็ด เราเด็ดแต่ยอด อ่อนมาก อ๋อ ใส่ใจสุดยอดอันนี้เรียกสุดยอด นะคะ เด็ดแต่ยอดนะครับ สุดยอด
อย่างที่บอกไปกินแล้วเนี่ยแทบไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับว่าเป็นอาหารเจพอรสชาติและรสสัมผัสเหมือนของจริงแทบจะแยกไม่ออกเลยล่ะครับ
น้องใบตองเขาแซงหน้าชิมเมนูเจไปแล้วมีเหรอที่เฮียป้องจะยอมขอเป็นตัวแทนชิมเมนูที่ไม่ใช่เจ
งั้นบอกรสชาติให้กับคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมล่ะครับ สูตร หกสิบ ปีก่อนยังไง ปัจจุบันอย่างนั้น ก็ยังเหมือนเดิม
จริงอร่อยมากเรามีวิธีการเลือกเป็ดไหมคะว่าแบบเราจะต้องใช้เป็ดน้ำหนักเท่านี้
จะใช้เป็ดจากไหนจากไหนยังไงบ้าง ก็เป็ดเราจะเป็น fix size ให้บริษัทที่จะส่งมาให้เราเลยครับ
หนักจะตกประมาณสองโลสองไปถึงสองโลครึ่งประมาณนี้ ใช่ครับ
ถ้าใหญ่ไปมันจะยังไงคะมันมัน
ใหญ่ไปมันจะมัน อ๋อมันจะมีมันเยอะ
วันหนึ่งใช้เป็ด เยอะไหม?
วันธรรมดาก็ แปดเก้าสิบ โอ้โห ค่ะจบ

เป็ดย่างบะหมี่ลวกยังมีเมนูแนะนำที่ไม่เหมือนใครอย่างลูกชิ้นกุ้งผัดผักโสพลอีกด้วยล่ะครับ
กินกุ้งนี่โอ้โหจริงกุ้งกัดไปแล้วแบบเป็นตอนเลยแบบ
ไม่มีไม่มีเสียอารมณ์ว่ามีแต่แป้งมีแต่กุ้ง ใช่ครับกุ้งล้วนๆเลย กุ้งกุ้ง
สองเมนูแนะนำที่ไม่ใช่เจผ่านไปตอนนี้เฮียป้องขอสดของร้อนร้อนที่กลิ่นหอมยั่วยวนอุ้ย
อยู่ตรงหน้าเขาอยู่ตั้งนานอย่างเนื้อปลาเก๋าต้มเผือกโล่งคอไหมล่ะครับเฮีย
ต้องมากินที่ร้านเพราะมันต้องร้อนๆแล้วมัน ใช่เด็ดมากแล้วคือปลาเก๋าคือเขาไม่
แบบเนื้อแน่นมากเลยอะสดมากเลย เชิญชวนมากินที่ร้านเพราะว่า
ไอ้พวกต้มเนี่ยที่ร้านจะได้อารมณ์กว่านะ ด้วยรสชาติที่ถูกปากทำให้ขายดี
มีทุนเพิ่มขยับขยายร้านจากเพลิงเล็กเป็นตึกแถวสองห้องและได้มีโอกาสไปเปิดในห้างดังอีกด้วยล่ะครับ
รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเฮียนำชัยเล่ากันต่อเลยดีกว่าครับ
นี้ขออนุญาตย้อนกลับไปเส้นทางจุดเริ่มต้นของแสนยอดนะคะ ครับ
หกสิบปีที่แล้วเป็นมายังไง คุณพ่อผมอะ
แกเป็นเชฟที่กวางเจาก็มาที่เมืองไทยแล้วก็มาเปิดร้านเริ่มเลยครับ ค่ะ
ร้านเราจะเปิดอยู่ที่หลังโรงพยาบาลเลิศสินจะเป็นเพิงใหญ่
พอขายดีอะไรแล้วเราค่อย ย้ายมาตรงสาทร ค่ะ
ย้ายมาก็ใหญ่ขึ้นตึกแถวประมาณสองห้อง
มีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาจากเซ็นทรัลเวิลด์ ครับ ค่ะ อืม ครับ
แต่เขาไม่จะไม่บอกไม่อะไร เพราะว่ามีพื้นที่ใน ห้างสนใจไหม ค่ะ

และด้วยความอร่อยทำให้ร้านแสนยอดได้รับการยอมรับ
จากนายห้างที่ถูกใจในรสชาติ
จนสามารถนำร้านเล็กที่เปิดขายในห้องแถว
ขยายสาขาไปเปิดร้านบนห้างใหญ่ใจกลางเมืองได้สำเร็จ
และได้การตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
คือจากร้านที่อยู่ในวงจำกัด
ลูกค้าผู้สูงอายุเก่าอะไร
เมื่อก่อนจะเป็นทรงลูกค้าประจำ

ลูกค้าก็จะมาเปลี่ยนเป็นพวกคนสมัยใหม่ขึ้น

คนรู้จักมากขึ้นเปิดเปิดตลาดกว้างมากขึ้น
ปัจจุบันแอบถามดีกว่าตอนนี้มีมีกี่สาขาแล้วครับ มีเก้า

เป็นอาณาจักรแสนยอดอันยิ่งใหญ่ไปแล้วอะ
ครับแสนยอดมีประวัติมากว่า หกสิบ ปีนะฮะ
ต้องถามเคล็ดลับอาเฮียหน่อยว่า
มีเคล็ดลับในการบริหารงานยังไงถึงได้อยู่ยงคงกระพัน
เรียกว่าจนส่งถึงรุ่นต่อไปได้ดีขนาดนี้ครับ
ก็สำคัญที่สุดนะฮะเรื่องรสชาติครับ ค่ะ
เราต้องคงรสชาติไว้ตอนสม่ำเสมอ

ไม่ว่าคุณจะมากินวันนี้พรุ่งนี้มาลืนนี้

ถามคุณพีรพงศ

เฉพาะร้านที่มันจะต้องขึ้นห้างอะไรอย่างนี้
หน้าที่เราผมมองว่าก็มารักษาคุณภาพนะครับรักษามาตรฐาน
เรื่องที่สองก็คงคงเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ ที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้น
คือจริงๆเรามีแบรนด์แบรนด์ที่ชื่อว่าแสนยอดวอก
แล้วก็แบรนด์ที่ชื่อว่าแสนยอดซีฟู้ดเป็นเหมือนแตกแตกลาย ใช่แตกลาย แตกลาย ที่
ที่นี่ก็คือใช้ชื่อว่าแสนยอดซีฟู้ด
ถูกต้องครับทีนี้คือสวนแก้วซีฟู้ดมันจะเป็นคล้ายๆแบบ feel ประมาณแบบสวนอาหาร
ธัญญาบอกจะเป็นอาหารจานเดียวครับจานเดียวแล้วทานง่าย สะดวก สะดวก
เหมาะกับคนรุ่นใหม่คนออฟฟิศอะไรอย่างนี้

ยังเจอช่วงโควิดอย่างนี้ครับกระทบยอดขายเราเยอะไหมครับ
จริงเลยนะสำหรับร้านเราไม่ไม่เยอะ

เพราะว่าลูกค้าเราเราเยอะเลยบางคนก็ เวียนกันมา
ก็คือสั่ง มารับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อะไรบ้าง

สั่งแล้วส่วนมากก็เหมือนเป็นเทคเอาเวย์

เพราะเราก็มีช่องทางการขายแบบใน Grab บ้างใน ไลน์ แมน ใน Food Panda เราเราเข้าร่วม ครับ
ถ้าใครโควิดไม่สะดวกออกไปข้างนอกก็สั่งได้ตามช่องทางเดลิเวอรี่ออนไลน์ได้หมดเลย
เอาละครับน้องตองอยู่กับคุณพีรพงศ์เหมือนเดิมและเพิ่มเติมมาครับ
เชฟปิ๊กสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
วันนี้ครับจะโชว์เมนูอะไรให้เราได้ศึกษากัน
จริงเราจะโชว์วิธีการทำราดหน้าในแบบฉบับแสนยอดให้เลย
แสนยอด ใช่แล้วครับผม มิชลินสตาร์

ราดหน้านี่คือแบบความความอร่อยคือการผัดเส้น นี่ฟังเสียงไฟ ได้ยินเสียงต ตกใจเลย เออ อันนี้

เตาแบบจีนนะฮะ เตานะ เขาเรียกเขาเรียกว่าเตาฟู่ครับ
ครับร้อนครับเชฟบอกก็ร้อนเลย ร้อน ครับเริ่มจากเราจะเริ่มจากผัดเส้นก่อนผัดเส้นก่อน ร้อนค่ะลองไหมคะ
กระทะไม่มีหูนี่คือของ ครับนี่จับแบบว่ามือนี่แทบจะโดนกระทะเลยนะ

ไฟแรงท่วมกระทะเลยนะครับเนี่ยผัดเส้นเสร็จเรียบร้อย
วางพักไว้มาต่อกันกับการทำน้ำราดหน้า
เริ่มที่ผัดคณะฮ่องกงโดยใช้วิธีการคั่วน้ำมันคั่วไปเรื่อยจนได้ที่แล้วใส่หมูหมักที่ทางร้านใช้เวลาหมักถึงเก้าชั่วโมง
เพื่อให้ได้หมูที่นุ่มตามด้วยน้ำซุปใส่ลงไปคนเบาๆปล่อยให้เดือดไปพร้อมๆกันจากนั้นตามด้วยซอสสูตรเฉพาะที่ใช้เต้าเจี้ยวเป็นตัวชูโรง
ปิดท้ายด้วยการผสมแป้งโดยการใช้แป้งมันผสมกับน้ำคนให้เข้ากันตักใส่กระทะผัดให้เข้ากันจนข้นเหนียวก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ
มาแล้วว้าว
นี่นะฮะเรียกว่าเป็นเต้าตำรับกว่า หกสิบ ปีนะครับ จากกวางตุ้ง รสชาติ หกสิบ ปีที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย
สุดยอดนี่คือเมนูมิชลินของร้าน
อันนี้อันนี้เป็นเมนูต่อไปเลยนะครับ เส้นหมี่กระเฉด เจ เมนูต่อ ไปอันนี้ คือ มี กระเฉดเจ อันนี้ เมนู เจ นะคะ อะอันนี้คือมี กระเฉด เจ
ลงโปรตีนเกษตรก่อน ต้องรวนรวนให้เขาร้อนก่อน ต้องรวน ค่ะ
มาที่เมนูมีกระเฉดเจเริ่มจากใช้น้ำมันเคลือบกระทะให้ทั่วลงเครื่องหอมที่ประกอบด้วยหัวไชโป๊กับพริกขั่วผัดให้ได้กลิ่นหอมตามด้วยยอดผักกระเฉดผัดเข้ากันจนได้ที่
แต่ระวังอย่าให้ผักเหี่ยวจนติดกระทะนะครับจากนั้นใส่เส้นหมี่ลงไปใช้ไฟแรงควงกระทะไปเรื่อยเพื่อให้ได้กลิ่นหอมติดกระทะ
เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยครับจริงดูเหมือนทำไม่นาน
ฮะแต่ ต้องใช้ความชำนาญจากเชฟ

และนี่แหละค่ะเคล็ดลับความอร่อยจากร้านแสนยอดนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเมนูเจอย่างนี้
อันนี้คือหมี่กระเฉด เจ และนี่ก็คือ ผัดกระเฉด

หน้าหมูคะน้าฮ่องกง เย้ ทั้งสองเมนูการันตีความอร่อยจากเชฟมืออาชีพที่ยังคงทำตามสูตรต้นตำรับ
บอกได้เลยครับว่าผัดกันไฟลุกเลยทีเดียวแต่แอบสังเกตเห็นครับว่าเชฟเนี่ยมีการจุดทูบไหว้เตาไฟก่อนทำอาหารด้วย
ว่าแต่ทำไมถึงต้องมีการไหว้เตาไฟด้วยล่ะครับ แต่ไหนแต่ไรเริ่มแล้วตั้งแต่คุณพ่ออะไรมาเรา
ครับก็จะมีการไหว้เทพเจ้าแห่งไฟเทพเจ้าแห่งเตา
เป็นการให้เรา ทำอาหารอร่อยทำไฟแรง โน่นพันนี่ ครูแหละ ของพ่อ ใช่เหมือนไหว้ครู
ครูอะไรอย่างเงี้ย เปรียบเสมือนดนตรีไทยก็คือไหว้เครื่องดนตรีคล้ายกันแบบนี้ถูกไหมคะ
สุดท้ายนะฮะอยากจะให้ทั้งสองท่านนะฝากร้านเลยนะครับว่า
เราเทศกาลเจก็ใกล้มาถึงแล้วนะฮะ ก็เชิญนะครับสาขาที่เราถ่ายนี่เป็น
สาขาถนนพระรามสามครับอยากจะเน้นว่าบรรยากาศข้างหลังนี่
เราอยู่ริมแม่น้ำบรรยากาศดีครับกินอาหารไปมองวิวไป
มันก็เพลินอร่อยเลยครับ ครับผมเรียนเชิญทุกคนมามา
เป็นครอบครัวบางท่านทานเจบางท่านไม่ทานเจมาได้หมดเลยครับ

เพราะว่าวันนี้จะมีเคล็ดลับเรื่องของจุดเก็บเงิน
ว่าจุดเก็บเงินของแต่ละร้านมันมีความสำคัญยังไง
ที่จะทำให้ร้านของคุณนั้นเห็งปังรวย
ติดตามกันเลยกับสินแสชัย
ได้เวลาที่สินแสชัยจะนำศาสตร์พลังของห่วงจุ้ย
ไปช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าให้เห็งปังรวยกันอีกครั้ง
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยเหมือนกันครับ
วันนี้ยังอยู่ที่ตลาดถนอมมิตร แปดสิบแปด ย่านรามอินทาวัชรพล
ตลาดสดที่เต็มไปด้วยความสะอาดปลอดภัยถูกสุขอนามัย
พ่อค้าแม่ค้าร้านไหนจะเป็นผู้โชคดี
ที่สินแสจะไปปรับห่วงจุ้ยกันแบบฟรีไปชมกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับมาสังเกตร้านนี้จะต้องขายดีนะครับ
แต่ทำไมมันเงียบเหงามันต้องมีเหตุผล
เจอแล้วล่ะครับร้านค้าที่ต้องการความช่วยเหลือ
อะสินแสช่วยทีนะครับ

ชื่อหมวยค่ะ

จริงร้านคุณเนี่ยจะต้องแบบเวิร์คกว่านี้ขายได้มากกว่านี้
แล้วมันเป็นเพราะอะไรล่ะครับสินแส
ถ้ามีเจออุปสรรคอาจจะบางวันเงียบก็เงียบเลย

ก็ทำให้การค้าขายรุ่งเรืองขึ้นเลยล่ะครับ
แล้วจะย้ายไปตรงไหนล่ะครับสินแส
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่หน้าร้านขายของชำของคุณหมวยนะครับ

ด้านขวามือของผมเนี่ยเป็นทิศใต้
พลังทิศทางในเข็มทิศในเคล็ดลับอีกวิชาหนึ่ง
มันต้องบอกว่า มันจะต้องนั่งเก็บตังค์อยู่
ด้านทางทิศใต้ถึงจะมีพลังมากกว่า
เพราะณปัจจุบันนี้ทิศตะวันตกถูกล็อกไว้หมดเลยเข้าไม่ได้
เพราะเรื่องเหตุเกิดจากโควิดเราถึงจะต้องการแก้
ถ้าแก้มันจะมีผลขายดีขึ้น
โอ้โห แบบนี้นี่เอง
ใครที่มีปัญหาเหมือนอย่างคุณหมวย
ที่ร้านโดนปิดไม่ให้คนเข้าในฝั่งทิศตะวันตก
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้
เป็นทิศแห่งการค้าให้รีบย้ายโต๊ะเก็บเงิน
มาอยู่ทางทิศใต้ของร้านให้โดยไว
เพราะทิศใต้เป็นทิศส่งเสริมของทิศตะวันตก

ว่าแต่มีเคล็ดลับนอกเหนือจากนี้อีกไหมล่ะครับ

หน้าร้านตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามองภายในข้างในไม่เห็น
การเปิดร้านค้าที่ให้ขายดีณปัจจุบันนี้หลังพิงตะวันตกไม่เป็นไร
ลับเสริมรวยอย่างแรกติดไฟกระพริบทางทิศตะวันตก
เพื่อเป็นการกระตุ้นทิศแห่งการค้าอย่าลืมไปติดกันนะครับ
อะอย่างต่อไปล่ะครับสินแส
เรื่องหน้าร้านเนี่ยผมอยากจะให้มันขยายหน้าร้านเพื่อให้เห็นภาพมุมกว้างอะ
ว่าเราขายอะไรมั่งในสินค้าเพราะณปัจจุบันนี้หน้าร้านเราหันไปอย่างนี้แล้ว
ตะวันตกถูกล็อกหมดเราต้องขยายหน้าร้านในลักษณะเรียกว่าอย่างเช่นนะฮะ
เชลฟ์เนี่ยนะครับคุณลองวางจัดใหม่ว่าจัดเหมือนซอยเข้าไปครับ
มองได้สองด้านเพื่อให้ทุกคนว่าอยากจะเดินเข้าไปแล้วม้วนออกมา
ร้านค้าอื่นก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นไปได้ให้จัดชั้นวางสินค้าเป็นซอยลึก
เพื่อไม่ให้เป็นการกีดขวางการไหลเวียนของทรัพย์ที่กำลังจะเข้ามานั่นเองล่ะครับ
ลองไปปรับใช้ดูรับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
โอ้โหพี่ป้องน้องใบตองอิ่มอร่อยกันเลยสิท่าที่ร้านแสนยอดอะ
แต่ละอย่างน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยยิ่งเป็นอาหารเจยิ่งน่าทานเข้าไปใหญ่เลยนะ
เอางี้ไหนก็พูดถึงอาหารเจแล้วเนาะผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่
พาไปทานอีกหนึ่งอาหารเจที่เขาขายมาอย่างยาวนาน
แล้วเขาว่ากันว่ากินกี่ทีก็อร่อยเอาไปไหว้ บ่อยเห็งปัง
กับร้านที่มีชื่อว่าร้านอิวกล้วยเจ๊เกี้ยวโอ้โหสืบทอดกันมาอย่างยาวนานร้อยสามสิบปี
แล้วอยู่ที่นี่แล้วคุณผู้ชมฮะที่ซอยเจริญกรุงยี่สิบเอ็ด
โอ้โหบอกเลยนะว่าเจ๊ก็ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าดีจริง
ถึงต้องพามานี่ไงล่ะครับรีบรีบไปกินอิ๋วกล้วยเลยค่ะ
จะเฮงจะรวยต้องเร็วๆค่ะ โอ้ยยังไม่ทันจะพูดจบเอางั้นงั้นตามเจ๊เกียว ไปไป ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เจ๊เกียร์เขาต้องรีบมาตามพี่อาร์มเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชม
ดูสิครับลูกค้ามายืนรอเต็มหน้าร้านขนาดนี้เนี่ย
ก็อิ๋วกล้วยของเจ๊เขาเป็นขนมไหว้เจ้าโบราณ
จากเมืองจีนที่มีไส้ให้เลือกเยอะแยะมากมายทั้งกะหล่ำปีไส้เผือกไส้ถั่วเหลืองไส้ถั่วเค็มไส้หน่อไม้ไส้มะ
กุ้ยช่าย รักพี่เสียดายน้องไม่รู้จะเลือกไส้ไหนดีเลยล่ะครับ
ที่สำคัญครับเทศกาลเจทุกปีเขาก็จะมีไส้เห็ดหอมฟองเต้าหู้ออกมาให้คนกินเจ
ได้ลิ้มลองกันอีกด้วยอยากจะรู้จริงว่าขายดีขนาดไหนกันล่ะครับเนี่ยพี่อาร์ม
เห็นบอกว่าขายวันหนึ่งสองร้อยกว่าใบเลยเหรอ
วันหนึ่งรายได้เท่าไหร่งั้นอะ ขายประมาณหกเจ็ดพันบาท
เดือนหนึ่งก็เป็นแสนปีนึงอะโอ้ก็ทำรายได้เป็นล้านได้อยู่นะ
อ่าก็ได้ค่ะถ้าเป็นปีก็ได้ค่ะ

ไส้กะลำปีกะลำปีใส่เห็ดหอมหมูกุ้ง
กินเจก็ขายดีมากก็ถ้ากินเจวันนึงก็ขายได้ประมาณสามสี่ร้อยลูกนะ วันละ ค่ะ ใช่ สามถึง สี่ร้อย ลูก ต่อวัน
กับช่วงเทศกาลกินเจ ใช่ อยากรู้จริง ๆ เลย อะไรกันนะที่ทำให้เจ๊เกียวอิ่วกล้วยเนี่ย
ดังเป็นพลุแตกอะครับ ดังเป็นพลุแตกมันก็ต้องต้องมีที่มาที่ไปหนึ่งต้องทำอร่อยอ่า
สองต้องเอาใจใส่แล้วต้องสะอาดแล้วต้องทำแบบขั้นตอนทำแบบ original อย่างเดียว อ่าฮะ
รุ่นใหม่มันไม่อร่อยลูกค้าไม่ติดหรอกครับนี่คือบอกตรงตรงว่าของโบราณจริงจริง
อ่าฮะเห็นบอกต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอถึงขั้นทำให้แบบ ไม่คือมีการละครั้งหนึ่ง
ตอนใหม่ใหม่เข้ามาขายตรงนี้ลูกค้าจะไม่รู้ แต่ก็หาเราไม่เจอ อ่า

ขอให้ว่าขายดีๆให้ลูกค้าดึงกลับมา อ่า

ต้นทองหมดเลยเป็นแปะกงหนวดยาวๆ

ยาว แล้วเขาก็เด็ดให้เรา
จากนั้นมาก็ชีวิตเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย

แต่ของเรานี่ original จากจากไหนนะจากไหนนะ จากซัวเถา จากซัวเถาค่ะ
เห็นบอกว่าหลายคนซื้อเนี่ยเป็นเรื่องของความเป็นสิริมงคลด้วยเหรอ?
สิริมงคลด้วยแล้วหนึ่งไหว้แล้วก็เฮงไหว้แล้วก็รวย
ไหว้แล้วกลมเกียวการเงินราบลื่นกลมไม่แบ่งไปไหน
ยิ่งไหว้ยิ่งรวยยิ่งกินยิ่งกินยิ่งเห็งกลมเกลียวรักกันกลมกลมแล้วก็อยู่ด้วยกัน
ค่ะตัวนี้คือตือเกียกล้วย ตือเกียกล้วยแปลภาษาจีนออกมาก็ ตือเกียกล้วย
แปลภาษาธรรมแล้วว่า ไหว้แล้วก็อ้วนอ้วนความหมายห่อแล้วห่อเงินห่อทอง
ห่อเงินห่อทองอะมีอีกเห็นบอกเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่ดีเลย
สามเหลี่ยมคือสามหยิบหยิบเงินตลอดเวลา หยิบตลอดเวลา อ่า สามเหลี่ยมสามหยิบหยิบเงินตลอดอ่า
โอ้โหมีความหมายเป็นมงคล มีความหมายค่ะ คุยไปคุยมาพี่อาร์มเราเนี่ย
น้ำลายสอจนทนไม่ไหวแล้วล่ะครับถึงกับต้องขอทีมงานพักมาแอบชิมอิ๋วกล้วยสูตรซั่วเถา
ไส้เห็ดหอมฟองเต้าหู้ที่หนึ่งปีจะมีให้กินครั้งหนึ่ง
ในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้เอ้าหม่ำเอาหม่ำเอาเลยนะพี่อาร์ม
อยากกินอย่างเดียวสิครับบอกรสชาติให้คุณผู้ชมฟังหน่อยเร็ว
แบบไส้เจเนี่ยรสชาตินะอย่างแรกมันหอมก่อนคุณผู้ชมครับ
ไม่มีความหวานเลยแต่มันจะมีเป็นความหวานธรรมชาติของตัวผักอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าแทบจะไม่ใส่น้ำตาลจริงจริงแล้วมันมีความเผ็ดความหอมของตัวพริกไทย
ผมว่านี่แหละคือเอกลักษณ์และความโดดเด่นของอิ้วกล้วยครับ
พี่อาร์มเขาการันตีว่าเด็ดจริง
รีบไปอุดหนุนหรือสั่งกินกันได้เลยนะครับสำหรับไส้เห็ดหอมฟองเต้าหู้นี้
ที่เขาร่ำลือกันว่าอร้อยอร่อยและขายดีที่สุดในร้านเจ๊เกียว
รสชาติและรสสัมผัสเป็นยังไงบ้างล่ะครับพี่อาร์ม
มันมีความหอมของตัวแป้งมันเทศครับ
หมูเผ็ดพริกไทยดำแต่แป้งกรอบมาก

ริงแหมจะไม่ให้หอมกลิ่นมันเทศได้ยังไงล่ะครับพี่
ตีเป็นสัดส่วนแค่หนึ่งในห้าเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยเป็นมันเทศล้วน
โอ้โห เรียกได้ว่าไม่กลัวขาดทุนกันเลยทีเดียวนะเจ๊
ที่สำคัญครับร้านนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการนวดแป้งแบบโบราณ
โดยการใช้ไม้มาตำมันเทศที่นึ่งสุกแล้วกับแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอีกอุ้ย
เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนล่ะครับนี่แหละครับ
ที่เด็ดที่ทำให้ได้ความหอมของมันเทศแบบเต็มเต็ม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะครับขนาดพี่อาร์มเอง
ยังต้องขอมานวดแป้งโดยการใช้มือแบบนี้แทนนี่แหละครับ
อันนี้อย่างนี้เหรอ กดลงไป กดลงไป โอเค
ถามหน่อยอ่าใช้เวลานานไหมก็นวดประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเออแล้วมันดูยังไงล่ะ
ก็นวดนี่นวดเป็นก้อนใช้ได้แล้ว อ๋อนี่คือตอนที่เรานวดอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมต้องยอมรับว่าตรงเนี้ยที่เรานวดอยู่เนี่ย
มันเป็นก้อนที่โอเคแล้วถ้านวดไม่โอเคจะไม่อร่อยอ๋อเหรอ
แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันโอเค ก็นวดขึ้นมาเป็นก้อนละ
แรกมันก็ยังยุ่ยยุ่ยฮะเออพอมันเริ่มเป็นก้อน
เป็นก้อนก็ใช้ได้แล้วอ๋อก็เริ่มใช้ได้แล้วถูกไหม
ช้ได้แล้ว เทคนิคมันคือต้องให้มันแบบว่าบางบางถูกไหม
บางบางแล้วก็ใส่เครื่องเยอะเยอะ อ๋ออย่างนี้ใส่เครื่องเยอะเยอะเลย
แล้วก็พับเข้าไป อันนี้คือวิธีการ วิธีการ โอ้โห
ทะลักค่ะไส้จะหลุดออกมาอยู่แล้ว
นี่ต้องไส้ทะลักไม่ทะลักไม่อร่อยอะโอเค โอ้เยอะ
จากที่ร้านเจ๊เกียวจะมีไส้ให้เลือกเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยครับ
คุณผู้ชมเขายังไม่ห่วงเครื่องอีกด้วยล่ะครับ
ดูสิครับใส่ไส้แบบจุใจแน่นทะลักแบบไม่ห่วงว่าจะขาดทุนกันเลยทีเดียว
ไส้กะหล่ำปีสูตรหนึ่งร้อยสามสิบปีจากเจ๊เกียว
ให้คุณผู้ชมหน่อยได้ไหมล่ะครับ มาถึงที่นี่ทั้งทีนะครับ
ต้องขอล้วงสูตรลับไส้โดยเฉพาะเลย เคล็ดลับคือว่า
หนึ่งเราต้องใส่ใจนะกะหล่ำปีต้องมาล้างแช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าสักสามรอบครับ
แล้วก็มาผัดใส่น้ำมันใส่เกลือใส่พริกไทยใส่น้ำตาลนิดนึงอ่า

หอมก็หมูมาหมักอ่าใส่พริกไทยใส่เกลือครับ
น้ำตาลนิดหนึ่งแค่นั้นเองชูรสไม่ต้องใส่
แล้วก็หมักข้ามคืนแล้วก็มาผัดกับเห็ดหอมด้วยกัน
เห็ดหอมต้องล้างให้สามเที่ยวเฮ้ยสามเที่ยวเลยนะ
ต้องบีบถ้าไม่มันจะมีทรายต้องบีบให้เกลี้ยงครับ.
แล้วก็มาหั่นแล้วก็มาผัดอืมเจียวก่อนแล้วหมูค่อยลงอืม
แล้วก็ผัดอีกหม้อนึงแล้วก็มาห่อ นี่ เอางี้มีโอกาส
ถ้าอยากจะลองทำดูผมว่าเจ๊เกียวเขาก็ไม่ได้ห่วงห้ามหรอกนะ
ลองไปทำกันดูแล้วกันแต่กว่าจะมีทุกวันนี้ได้นะ
ย่านเนี้ยแถวเนี้ยเห็นเจ๊เกียวแกเล่าว่าอิ๋วกล้วยเนี่ย
ก็ไม่ได้ขายแค่เจ้านี้เจ้าเดียว โอ้ยหลายสิบเจ้า
สมัยก่อนยุคก่อนเป็นยังไงครับ ยุคก่อนก็อยู่ในซอยที่ตอนนี้สร้าง
ก็ต่างไป ตอนนี้คนแก่บางคนก็เสียไปแล้ว อ๋อเหรอ
แต่คนรุ่นใหม่บางคนก็ไม่ทำเพราะว่าตัวนี้ทำ
ยาก แล้วแล้วไฟไหม้เป็นไงบ้างอะก็หายไปหมดเลย หลังจาก ไฟไหม้ปุ๊บเจ๊เขียวก็ไม่มีบ้านกันอยู่นะ
เขียวก็ไปอาศัยเพื่อน อยู่ที่วัดดอนแล้วก็ไปช่วยเขาทำงาน
แล้วก็ตอนเช้ามาขายของด้วยกัน ถามว่าลำบากไหมลำบากมากแต่เราก็สู้มาจนทุกวัน อ่า ครับ
ทุกวันนี้เราก็มีความสุข เรียกว่าถ้าไม่มีเจ๊เกียวอาจจะไม่ได้เห็นอิวกล้วย
ขนมโบราณของคนจีนสูตรหนึ่งร้อยสามสิบปีนี้แล้วก็ว่าได้ครับอย่างที่เจ๊เกียวบอกเอาไว้ว่า
หลังจากที่ไฟไหม้ชุมชนต่างคนต่างก็แยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง
ไม่มีใครมีสมบัติอะไรติดตัวมาเลยแม้แต่อย่างเดียวซึ่งเจ๊เกียวก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องดิ้นรน
ไปอาศัยอยู่ที่วัดจนสุดท้ายย้ายตามสามีไปขายข้าวต้มแถวพรานนก
เมื่อเริ่มตั้งตัวได้ก็ย้ายกลับมาอยู่แถวเยาวราชอีกครั้งและด้วยความที่ตั้งท้องลูกคนแรก
ค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นเลยนึกขึ้นได้ว่ามีสูตรอิ๋วกล้วยติดตัวมา
สมัยเด็กเลยตัดสินใจซื้อวัตถุดิบมาทำขายอีกรอบ
ทำให้ทุกวันนี้อิ๋วกล้วยสูตรโบราณหนึ่งร้อยสามสิบปี
ยังคงอยู่คู่คนไทยนั่นเองล่ะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ประมาณสามปี
เราก็เซ้งบ้านตรงจักรพงศ์ เป็นแฟลตจักรพงศ์ อ๋อนี่ไง ครับ
อยู่ชั้นสอง ก็เลยกับแม่เราทำอีคั่วมาขาย อ่า
ช่วยกันทำ เฮ้ย อ่าทำแต่ตำรวจมาก็ต้องหนีตำรวจ
พออำเภอป้อมปราบมาจับแล้วก็หนีไปจักรวรรดิ เอาหนีไปจักรวรรดิ
จักรวรรดิมาจากพนีมาเพิ่มแบบ มันคนละถนนไง หมีมาตรงนี้อีก
มันจับใครจับมันไง เออไปไปมามาหนีตำรวจตรงนั้นแล้วก็มาเจอตำรวจตรงนี้
เจอตำรวจตรงนี้แล้วไปเจอตำรวจตรงนั้น สนุกเหรอ เอาจริงๆ แล้วก็สนุก
สุดท้ายตอนนั้นก็ขายอยู่ข้างนอกมีที่พี่เพงพอดีเขาทำไฟฟ้าใต้ดิน ครับ
เราเราต้องย้ายที่ค่ะเราจะมาเอามาเอาตรงนี้
เป็นไงบ้างลูกค้าตามมาไหม ตอนใหม่ใหม่เข้ามาขายตรงนี้ลูกค้าจะไม่รู้
อ่าแต่ก็หาเราไม่เจอเออแต่เจ๊เกียวก็นั่งทำจริงจริงนั่งแล้วน้ำตาก็ร้องไห้นะ
เคยท้อ จนคิดว่าจะเลิกขายไหม อืม ก็ มีปีหนึ่ง
กับลูกสาวบอกเลิกเถอะอย่าทำเลย
แล้วเราก็โทรหาลูกค้าที่จากจากพรุ่งนี้รับตั้งสี่ห้าร้อยใบ

แล้วคืนนั้นเจ้าก็ให้ฝันเจ้าพ่องู

เจ้าพ่องูองค์ใหญ่เหมือนกับปลาวุ้นจิ้นเลย
กูเป็นเจ้าพ่องูกูไม่ให้มึงเลิก เขาต้องไหว้แล้วรวยๆตัวนี้ไม่เลิก โอ้ถึงกับมีเทพเจ้ามาเข้าฝันว่า ถ้าท้อ ท้อ ได้ ไม่ว่าแต่ไม่ให้เลิก ขาย จริงๆจะเล่าให้ฟังเหมือนกันเลยเจ๊เกียว เคยท้อนะ แล้วมีมีบางสิ่งบางอย่างมาเข้าฝันบอกไม่ให้เลิกเหมือนกันก็นี่ไง นี่ จริงๆไม่ โกหก ไม่ออก ไม่ เลิก เออ เออ ไม่เลิก
คือเจ้าหนี้เจ้าหนี้ เนี่ยมาเข้าฝันผมเหมือนกันคนหนี้เยอะ ต้องยอมรับนับถือในความอดทนและกัดฟันสู้ของเจ๊เกียวจริงๆครับชีวิตผ่านความยากลำบากมาค่อน
แต่ไม่เคยคิดยอมแพ้สุดท้ายเนี่ย
วิชาที่ติดตัวมาประกอบอาชีพ
หาเลี้ยงปากท้องให้กับตัวเอง

จนประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนั่นเองล่ะครับ กิวกล้วยตัวนี้ให้อะไรกับเจ๊เกียวบ้างเราซื้อบ้านซื้อรถกับแฟนก็ช่วยที่บ้านก็ขายก๋วย
คืออย่างเดียวพวกเราต้องอดทนเราต้องอด
อมด้วยครับก็เงินก็จะค่อยค่อยมา สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ๊เกียวมากนะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้น่ารักที่สุดเลยอะ
สวัสดีนะครับ ซื้อซื้อซื้อกี่ชิ้นครับ
อัน สิบอันถูกใจอะไรถามจริง
อย่าบอกนะถูกใจเจ๊เกียว เออถูกใจขนม
อ่า เดี๋ยวเมียตีตายเลย ถูกใจ ขนม อร่อย